แน่นอนวันนี้กิจกรรมทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะ
แต่ละจังหวัดต้องมีการจัดกิจกรรมวันพ่อแน่นอน
พาคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละจังหวัดมีจังหวัดอะไรจัดกิจกรรมแบบไหนกันบ้างนะคะ
พาไปที่แรกค่ะที่จังหวัดอ่างทองกันก่อนเลยนะคะที่อ่างทองช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการจัดขบวนแห่
พ่อค้าและประชาชนร่วมกิจกรรมคิดถึงพ่อรอเก้า
และพิธีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
มีการบันเลงเพลงพระราชนิพลโดยวงดุริยางโรงเรียนสิงห์สมุทร
ปักดอกดาวเรืองติดกับเลขเก้า
จุดเทียนถวายพระพรชัยและปิดท้ายด้วยการปล่อยลูกโป่งสีเหลืองที่เขียนชื่อติดไว้
ให้ลอยขึ้นไปเต็มท้องฟ้าเลย
นี่ นี่แหละค่ะ สวยเหมือนกันนะ
ส่วนในช่วงเช้าค่ะที่กรมสรรพาวุธทหารเรือในอำเภอสัตหีบ
มีการจัดกิจกรรมมอบพันกล้าไม้และปลูกต้นรวงผึ้งต้นยางนาต้นปอเทืองและต้นทานตะวันในวันดินโลกห้าธันวาคม
ซึ่งวันดินโลกนี้เนี่ยนะคะองค์การสหประชาชาติได้กำหนดขึ้น
เพื่อสะดุดีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ทรงตระหนักในการพัฒนาดินอย่างต่อเนื่องและยาวนาน
โดยการปลูกต้นไม้เพื่อสืบสารศาสตร์พระราชาและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ก็มีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
มีการจัดแข่งเต้นแอโรบิกเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรด้วย
อยู่ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่าแอโรบิกหนึ่งใจเดียวกัน
คือจะมีไม้กลองมาประกอบการเต้น
มีนักเรียนจากทั้งหมด แปด โรงเรียน ห้าร้อยสามสิบหก คนเข้าร่วมการแข่งขันค่ะ
เป็นการชิงถ้วยเกียรติยศและทุนการศึกษารวมกว่า หกหมื่นห้าพัน บาท
ปิดท้ายกันที่ร้านล้านดอกไม้ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ร้านนี้เร่งทำพานพุ่มทรงพุ่มข้าวบินโทนสีเหลืองกันตลอดทั้งคืนเลย
จะได้ทันส่งมอบให้กับหน่วยงานราชการที่มาสั่ง
เพื่อไปวางพันพุ่มดอกไม้ถวายราชศักระและถวายราชสะดุดี
ในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่เก้าในเช้าวันนี้ค่ะ